เป็นเรื่องราวที่รายการรถปลดทุกข์ได้นำเสนอไป

น้องฟลุ๊กเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนเรียนดีนะ
อยู่ไกลหน่อยอยู่จังหวัดมุกดาหาร
แต่ว่าน้องมีความรู้และมีความตั้งใจ
สอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ได้ร้อยเต็มมาค่ะ
แต่ว่าปัญหาคือครอบครัวยากจน
แม่เองก็กังวลว่าจะไม่มีเงินส่งให้น้องได้เรียนในระดับสูง

แต่ล่าสุดได้รับการช่วยเหลือ

น้องก็เปิดร้านขายน้ำปั่นเพื่อหารายได้เสริมแล้ว
นี่คือวิถีชีวิตของน้องฟลุ๊กนะคะ
เด็กชายผู้ชงชัยคำพาเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านวังนองตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
น้องฟลุ๊กสอบโอเน็ตระดับชั้นป หก วิชาคณิตศาสตร์ได้หนึ่งร้อยเต็มค่ะ
ถือว่าเป็นวิชาที่ยากหลายคนทำคะแนนได้ไม่เยอะแต่น้องได้เต็ม
แบบนี้ก็ถือว่ามีความรู้มีทักษะด้านการเรียนแต่น้องเนี่ยมีฐานะทางบ้านยากจนกำพร้าพ่อด้วยมีเพียงแม่ที่คอยเลี้ยงดู
น้องก็มีความตั้งใจค่ะไม่เคยคิดย่อท้อในเรื่องการเรียนมุมานะอยากจะเรียนให้จบระดับปริญญาตรี
เพื่อทำตามความฝันกลับมาเป็นครูสอนหนังสือให้กับเด็กที่บ้านเกิดของตัวเอง
หลังจากรายการรถปลดทุกข์ที่นำเสนอเรื่องราวของน้องฟลุ๊กไปก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ
โดยนายกเหล่ากาชาติจังหวัดมุกดาหารก็เดินทางมามอบทุนการศึกษาจำนวน ห้าพัน บาทให้กับน้องฟลุ๊กถึงบ้านเลย
แล้วก็จะมอบแบบนี้ต่อเนื่องจนกว่าน้องจะเรียนจบด้วย
ล่าสุดนะคะก็มีหลายหน่วยงานรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ชมรายการโอนเงินไปช่วยเหลือน้องล่ะค่ะ
ส่วนตอนนี้ปิดเทอมอยู่น้องเองก็หารายได้เสริมด้วยการเปิดร้านขายน้ำชานมไข่มุกขายอยู่หน้าบ้านล่ะค่ะ
เป็นการหารายได้พิเศษแบ่งเบาภาระของครอบครัว
น้องฟุ๊กบอกว่าก่อนหน้านี้แม่ของเขาเครียดมากนะคะว่าจะไม่มีเงินส่งเสียให้น้องได้เรียนจนถึงปริญญาตรี
ก็เลยไปหาเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับทำน้ำปั่นชานมไข่มุกมาขาย
น้องฟลุ๊กก็ขายได้วันหนึ่งเนี่ยได้กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เขาขายไม่แพงนะขายแก้วละสิบบาทเท่านั้นเนี่ยแต่แก้วใหญ่เลย
น้องบอกว่าแม้กำไรจะน้อยแต่ก็ถือว่าได้เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของแม่ได้บ้าง
เนี่ยค่ะน่าชื่นชมจริงๆนะคะ ผมได้รับสูตรมาจากแม่ แม่เป็นคนชอบชาไข่มุก มีสูตรเด็ดลูกค้าติดใจ ผมบอกแม่เสมอว่าให้ขายน้ำปั่นแก้วละสิบบาท เพราะขายแพงกว่านั้นก็ชาวบ้านไม่มี
นี่จิตใจดีขยันทำมาหากินเป็นเด็กกระตันอยู่เจริญก้าวหน้าแน่นอน
แล้วเบบีคนนี้เป็นใครเป็นน้องของน้องฟลุ๊กนั่นเอง
แล้วดูสิ คือเลี้ยงน้องอุ้มน้องแบบอุ้มแบบคล่องด้วยนะ
จริงค่ะคือคุณแม่ของน้องฟลุ๊กเนี่ยเพิ่งคลอดน้องมาได้เก้าวันเท่านั้น
ก็เลยบอกว่าอยากจะให้แม่พักผ่อนส่วนน้องฟุ๊กเองเนี่ยจะคอยขายน้ำปั่นกวาดบ้านซักผ้าทำงานบ้านช่วยเลี้ยงน้องเอง
พักผ่อนได้เลยแม่วางใจได้เลยต่อจากนี้ผมจะดูแลแม่เอง
เพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมท่านใดที่ชมเรื่องราวนี้อยู่
แล้วก็มีโอกาสผ่านไปทางบ้านวังนองจังหวัดมุกดาหาร
สามารถไปอุดหนุนน้ำปั่นน้องฟลุ๊กได้นะ
ถือว่าช่วยส่งเสริมทุนการศึกษาให้น้องอีกทางหนึ่งแก้วละสิบบาท
ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้ โอ้เด็กดีแบบนี้น่าส่งเสริมมากเลย
ค่ะ นี่คุณผู้ชมดูจากหลายพื้นที่นะ
ส่งข้อความมาเจนิดอาหารใต้เพชรบุรีอาหารอร่อยราคาถูก
ส่งเข้ามานะคะ ไหนพื้นที่ไหนเนี่ยอากาศดีลมพัดเย็นสบาย
ที่เพชรบุรีนั้นใช่ไหมจะได้รีบไปเลย
เพราะหลายคนบอกว่าโอ้โหมันร้อนเหลือเกินหลายพื้นที่
นี่ดูสิคะที่หน้าโรงงานหมู่สิบเอ็ดร้อนจนอาบน้ำสองรอบแล้วค่ะ
แล้วบางคนบอกว่าเปิดหน้าเปิดทีวีมาเห็นหน้าเราสามคนมันเย็นใจ
งั้นก็เปิดกันดูยาวนะคะมีคนถามมาด้วยบอกว่า
เนี่ยน้ำแข็งคงไม่ร้อนใช่ไหมอยากมาอยู่ใกล้
เพราะว่า คุณผู้ชมตัวเองก็จะละลายแล้วค่ะไม่ใช่ไม่ร้อน
ให้ชื่อน้ำแข็งแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเย็นอะไร ไม่ได้ช่วยจริงๆ